ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถือเป็นวันประวัติศาสตร์แห่งวงการนางงามของสยามประเทศอีกวัน
เพราะเป็นวันแห่งชัยชนะของหญิงสาวที่สวยที่สุดในจักรวาล

นั่นคือ ปุ๋ยพรทิพย์นาหิรันกนก
นางงามจักรวาลคนที่สองของไทย
ต่อจากปุ๊กอภัสราหงสกุล
นางงามจักรวาลของไทยคนแรกที่คว้ามงกุฎเมื่อปี สองพันห้า
ปุ๋ยพรทิพย์ถือเป็นนางงามที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก
เป็นผู้บุกเบิกในประเด็นการให้ความสำคัญกับเด็ก

แต่ความคิดการตอบคำถามคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เธอคว้าชัยชนะ
ทั้งที่แรกเริ่มเดิมทีเธอเปรียบเสมือนผู้หญิงนอกสายตา

ซึ่งในปีนั้นมีสาวงามโดดเด่นหลายคน
อาทิ ปริยานุชปานประดับ รองนางสาวไทยอันดับหนึ่ง
พิมพิไลชัยโย รองนางสาวไทยอันดับสอง
สุภรานันท์พันชูจิตรองนางสาวไทยอันดับสาม
หรืออิสราพรจงเจริญ รองนางสาวไทยอันดับสี่

แต่ปุ๋ยพรทิพย์ยังคงเปล่งประกายและคว้ามงกุฎนางสาวไทยมาได้
ก่อนจะเป็นตัวแทนไปประกวดนางงามจักรวาล
บนเวทีโลกปุ๋ยพรทิพย์ถูกมองว่าเป็นรองสาวงามชาติอื่น
อาทิ คอนนี่กิฟต์ มิส ยู เอส เอ อแมนดา โอลิวาเรส มิสเม็กซิโก
หรือแพทริเซีย จิมิเนส มิสโดมินิกัน
แต่สื่อทั่วโลกก็มีการคาดการณ์ว่า
ปุ๋ยอาจจะติดหนึ่งในสิบคนสุดท้าย
แต่ก่อนจะถึงวันชี้ชะตา ปุ๋ยคว้ารางวัลแรกคือ

เมื่อการประกวดเดินทางมาถึงรอบสิบคนสุดท้าย

แต่สิ่งที่พลิกผันได้เกิดขึ้นในรอบการสัมภาษณ์

ทำไมนางสาวไทยถึงพูดภาษาอังกฤษได้ดี
ปุ๋ยตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า
ได้ไปอยู่อเมริกาตั้งแต่อายุสองขวบ
ตอนเด็กๆฉันฝึกพูดภาษาอังกฤษจากรายการเซซามิสตรีท

เมื่ออยู่อเมริกาตั้งแต่สองขวบ

เธอจะเป็นตัวแทนผู้หญิงไทยได้หรือ
จนทำให้คนดูในฮอปรบมืออย่างอื้ออึงว่า

และครอบครัวฉันที่อเมริกาก็ใช้ชีวิตแบบไทยๆ
ฉันจึงภูมิใจที่จะบอกกับใครๆว่า

คะแนนของปุ๋ยทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในทันที

คะแนนเธอก็พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ตำแหน่งนางงามจักรวาลประจำปี สองพันห้า

สำหรับรางวัลในการประกวดเวลานั้น

รถสปอร์ตมาเซราติเธอยังได้เดินทางไปทั่วโลก
และยังเป็นนางแบบสินค้าที่กองประกวดสัญหาให้

สื่อบางสื่อได้ตั้งคำถามถึงความสวยของเธอ
แต่โรเจอร์นิวประชาสัมพันธ์ของกองประกวด
ที่ได้เดินทางไปทั่วโลกกับเธอในระหว่างทำหน้าที่
ได้ออกมาบอกให้โลกรับรู้ว่า
ปุ๋ยพรทิพย์คือนางงามจักรวาลที่ดีที่สุดที่โลกเคยมีมา
ไม่ว่าจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ไหน
เธอแสดงออกถึงความอ่อนหวาน

โรเจอร์นิวถึงขนาดตอบโต้กลับว่า
ปุ๋ยพรทิพย์ถือเป็นต้นฉบับนางงามที่รักเด็ก
สิ่งที่เธอรักไม่ได้รักแต่เพียงคำพูด
เพราะเธอได้ทำงานเพื่อเด็กทั่วโลก

ตั้งแต่รับตำแหน่งจนถึงปัจจุบัน

อุทิศชีวิตในการทำงานช่วยเหลือเด็ก